หนึ่งสาวสาวคนนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อ
ปอยตรีชดาเป็นอาจารย์ปอย
เรียกน้องปอยไม่ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาหันไปเอาดีเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา
เพราะว่าน้องปอยอาจารย์ปอยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนเรียกเนี่ยนะคะ
เธอมาบรรยายให้กับนักศึกษานิสิตต่างนี่
ทำแบบนี้มานานเกือบสองปีแล้วนะคุณ
คือปอยก็บอกว่าถึงแม้ว่าตัวเธอจะไม่ได้เงินอะไรมากมาย
เพราะว่าเธอบอกว่ายังไม่ได้คิดว่าจะไปเป็นอาจารย์แบบเต็มตัว
เพราะว่างานในวงการแน่นลืมค่ะคุณ
ล่าสุดนี่ต่อสัญญากับเอเจนซี่ไปอีกสิบปี
แต่ว่าเรื่องของค่าตรงค่าตัวรายได้เนี่ยนะ
บอกแค่ว่าก็อัพบ้างก็ตามปกติ
ที่จีนตอนนี้ก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
เพราะว่าปอยได้มีเวลาให้กับเขาเยอะขึ้นกว่าเดิม

หมายถึงว่าคนอื่นอัพนะผลพลอยได้ก็คือเรานี่แหละ
ใช่ไหมคะ ก็แบบ ต้องอัพตามเขาไปอย่างนี้

รอจะอัพจะดีเหรอ สิบ สัญญาตอนนี้เหลือเยอะ
ก็ต่อไปอีกสิบปีแล้วค่ะใช่เพิ่งเพิ่งต่อ

ยาวนานจนเล่นเป็นบทแม่ในอนาคต

รู้สึกว่าทุกปีที่ปอยได้ทำงานที่ฮ่องกง
มันทำให้ปอยโตขึ้นในเรื่องความคิดด้วย

ทุกปีที่ผ่านไปมันทำให้เธอโตขึ้น
ต่อสัญญาไปอีกสิบปีเชื่อว่าฝีไม้ลายมือ
ทางการแสดงของปอยเนี่ยจะต้องไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
ใช่แล้วสำหรับบทบาทการแสดงอย่างหนึ่ง
เธอจะไม่เล่นเลยก็คือบทตลก
บอกว่าไม่อยากเอาต้นทุนชีวิตตรงนี้มาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้

แต่อย่าเอาต้นทุนชีวิตของตัวเองมาเป็นข้ออ้าง
ในการที่จะไม่ทำอะไรแล้วทำให้ชีวิตตัวเองล้มเหลว